นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ

ขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุนี่คือเรื่องจริง
แล้วก็เป็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่มีผู้หญิงเป็นคนขับขี่มาพร้อมกับน้องนะ

กำลังจะเลี้ยวรถกลับรถ
เป็นจังหวะที่มีรถยนต์เขาขับมาทางตรงพอดี

จนถูกเฉียวชนเข้าอย่างจังแต่ว่าเคราะห์ดี
ที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแค่บาดเจ็บนะคะ
ทำให้คนขี่รถพ่วงข้างกระเด็นตกรถ
ส่วนเด็กผู้ชายติดอยู่ในรถที่พลิกตะแคง
เห็นเหตุการณ์ก็พยายามที่จะวิ่งเข้าไป

ถ้าเกิดว่าไม่จอดเนี่ยอาจจะทับร่างได้นะคุณทัศนัย
น่ากลัวนะคะก่อนที่จะเข้าไปอุ้มน้องผู้ชาย
คลานออกมาจากตัวรถแล้วก็พาไปหลบริมถนนค่ะ

สดร้อนสักประมาณสิบโมง
สายบริเวณจุดกลับรถหน้าตลาดเอกธานีถนนสุขุมวิทย์
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ร้อยตำรวจเอกภัยบูลลาวหะนวัฒน์รองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรพลูตาหลวง
รับแจ้งรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างครับ
ทำให้นางสุธิดาสุขมาภัยอายุสามสิบห้าปี
คนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบาดเจ็บ
ใกล้กันพบลูกชายอายุสองขวบเองนะครับก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจแล้ว
ขณะที่จ่าเอกนัทพรยิ่งดำนุ่น
คนขับรถก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
เล่าให้ฟังตามคลิปเลยเขาบอกว่าเขาขับรถมาตามถนน
อยู่ดีก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้ขับ
ยูเทิร์นแบบกระทันหันเลยตัดหน้ารถ
พยายามจะเบรกแล้วชิดขวาแล้วแต่มันไม่พ้นไม่ทันครับ

มันโดนแบบขอบของรถไปนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำบันทึกที่เกิดเหตุ
พร้อมกับนำคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพ
ขณะเกิดอุบัติเหตุมาตรวจสอบพร้อมกับเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ